ตัววัวหายไปห้าตัวช่วงนี้ปอบมันเยอะจริงเลยเนี่ย
ไม่ใช่ใครที่ไหนพอดีช่วงนี้ตามหาแพ้อยู่ มีแพะ แพะหาย แล้วมาหาแพะหาย
รับแพะรับผิดชอบอยู่ก็เลยต้องมาหาอยู่นี่เขาบอกว่าเสียงแบแบอยู่นี่ผมก็เข้ามาในคอก ทันที โทษทีนะ อ๋อแล้ว แล้วตัวจริงเขาหลบหนีคดีอยู่ อ๋อ อ๋อไม่ใช่แล้วครับแพะนี่ ยังไงครับเนี่ยตอนนี้มาด้อมๆมองๆ ไม่รู้ว่าหายไปไหนเรื่องคดีนี่แหละคดีแพะหลายแพะอยู่ตอนนี้ เอาไม่ใช่ มาดูว่าตอนนี้เนี่ย
ครับแพะได้รับความสนใจก็เลย มาดูหน่อย นั่นแหละครับ อ่าจริง ๆ แล้วครับผมอยากอยากอยากมาดูอยากเลี้ยงแพะอยากอะไร ต่างๆ ด้วยหาข้อ้ มูลนั่นแหละฮะ อ๋ อ นี่ โอ ได้ได้

ถือว่าเป็นเนื้อสัตว์เศรษฐกิจที่เป็นที่ต้องการของตลาด นะครับวันนี้เนี่ยมาทำความรู้จักกันหน่อยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะมาเลี้ยงแพะนะครับจะมีวิธีการอย่างไร เลี้ยงยากหรือเปล่า นี่เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูเรื่องของสภาพอากาศก่อนเพราะ มีผลอย่างยิ่งเลยทีเดียว แพะ ครับ ครับ ครับ เออ ครับ

แผนที่ดูดีๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับ ซึ่งก็จะลากยาวตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับจุดดังกล่าวช่วงนี้จะรู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับ
หลังวันที่หนึ่งไปนะครับก็จะเริ่มมีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของความชื้น
ชื้นส่วนใหญ่จะไปรวมตัวกันอยู่บริเวณพื้นที่อีสานนะครับ
ก่อนที่จะค่อยมีการเขยิบเข้ามาปกคลุม
ซึ่งความชื้นเหล่านี้แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้เกิดเรื่องของพายุฝนฟ้ากระนองที่จะต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
ในช่วงสิ้นเดือนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนหน้านะครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่อีสาน
อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะเกษตรกรที่จะออกไปทำไร่ไถนาออกไป
ทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเพราะว่าฝนที่ตกมานั้นอย่างที่เราได้เจอกันนะครับ
เรื่องของฟ้าผ่าลมกระโชคแรงลูกเห็บ
ก็มีโอกาสเกิดขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์หน้า
รู้จากสภาพอากาศไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงแกะกันหน่อยนะครับ
ซึ่งการเลี้ยงแกะนะครับถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงไม่ยากนะครับ
ใครที่จะเลี้ยงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำผลผลิตได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ปกติเนี่ยนะครับแกะเนี่ยนะครับก็จะเป็นขออภัยนะครับแพะเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับที่ปีนึงเนี่ยนะครับสามารถที่จะให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยปกติครับแพะที่สามารถที่จะให้ลูกให้หลานได้เนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณอายุ แปดถึงสิบ เดือนนะครับก็สามารถที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
ใช้เวลาตั้งท้อง ห้า เดือนนะครับ หนึ่ง ปีสามารถให้ลูกถึง สอง ครั้งนะครับ
ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว ซึ่งแพะเนื้อเนี่ยนะครับ สี่ถึงห้า เดือนก็สามารถที่จะจับขายได้
ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ปัจจุบันอย่างที่บอกไปแล้วครับก็มีทัวร์จีนเข้ามารับประทานเนื้อแพะเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางเศรษฐกิจนะครับที่ให้เกษตรกรเอาไปปรับปรุงปรับประยุกต์แล้วกันนะครับ
ในแต่ละพื้นที่เพราะแพะเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่สัตว์ที่สามารถจะกิน กินง่ายนะครับ
กินใบไม้หลายชนิดทนทานต่อสภาพอากาศนะครับที่สำคัญมีขนาดเล็กใช้พื้นที่น้อยในการจัดการนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับให้ผลผลิตได้ไว เพิ่งผลผลิตที่ได้จากแพะเนี่ยนะครับ
ก็ได้หลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อทั้งนมทั้งหนังทั้งขนเนี่ยนะครับ
ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับสำหรับใครที่จะเลี้ยงคุณผู้ชมนี่คือโรงเรือนนะครับ
การออกแบบโรงเรืออาจจะต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมกันสักหน่อยนะครับ
ปกติเขาจะสร้างโรงเรือนให้สูงกว่าพื้นดินประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
มีบันไดทำมุม สี่สิบห้า องศา เว้นระยะพื้นคอกห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ
เพื่อที่จะให้มูลร่วงลงมาทำความสะอาดง่ายที่สำคัญครับ
ทำให้มีการถ่ายเทเรื่องของสภาพอากาศทำให้ไม่เกิดความอับชื้นรวมถึงกลิ่นต่างด้วย
อาหารส่วนใหญ่ก็เป็นย่าต่างนะครับย่าเนเปียย่าแพงกูล่าเป็นต้นนะครับ
รวมถึงพืชตระกูลถั่วนะครับซึ่งนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
เอามาฝากให้กับทุกคนสำหรับใครที่อยากที่จะ หันมาประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ
ก็ถือว่าตอนนี้โอ้โห ดูฟ้าฝนแล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องเรียกแพะผมกลับมาสักหน่อยแล้วเนี่ยนะครับ
เพราะว่าฝนตั้งเขาแล้วต้องเตือนทั้งสามท่านด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับสภาพอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนะครับจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ก็ต้องระวังกันหน่อย พี่ทิเป้ครับ เดี๋ยวขอเสียงอีกรอบนึง เห็นปลุกคุณผู้ชมแล้ว มาเรียกแพะผมกลับบ้านหน่อยนะ ค่ะ ช่วยเรียกไหม ไหนฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลยเหรอ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้โห นี่ แม่

เดี๋ยวผมขอไปซ่อมกงก่อนแล้วกัน

เดี๋ยวจะไปทั้งกงเหมือนที่ผ่านมา

ยังไงช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ